แต่ทีนี้เราไปดูกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนกันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณศิราเจนจาคะเป็นประธานคณะกรรมธิการนี้นะคะ
ก็มีการเชิญทางด้านรองพบตร
ก็คือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย
ให้มาชี้แจงถึงกรณีนี้หน่อยมีการตั้งทงไหม
เอาจะจับแพ้ไหมรวมถึงก็การประชุมวันนี้
ไม่ได้มีแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลดงหลวง
กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มา
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้ว
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรารอรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากห้องประชุมคณะกรรมธิการอาคารรัฐสภา
คุณผู้ชมครับการประชุมคณะกรรมาธิการ
กฎหมายในวันนี้มีผู้เข้าร่วมการประชุมชี้แจงอย่างคลับข้างนะครับ
รวมไปถึงรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติที่เดินทางมาเข้าร่วมชี้แจงด้วยตัวเอง
แต่การประชุมในวันนี้ยังคงขาดแพทย์นิติเวศสองสถาบัน
คือโรงพยาบาลลงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
เข้าชี้แจงในวันนี้ครับ
คณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษดร
เชิญตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนที่ขี้คายคดีของน้องชมพู่
เขาชี้แจงถึงข้อร้องเรียนในกรณีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
โดยได้ใช้หลักวินิติวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องในคดีหรือไม่
ซึ่งการประชุมในวันนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เริ่มชี้แจงตั้งแต่ไทม์ไลน์ของการรับแจ้งความจากครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ
จนมีการรับคำร้องทุกข์ไว้ซึ่งตำรวจจากส่วนกลางได้ลงไปดูแลคดี
เนื่องจากสภาพศพของน้องชมพู่มีวัตถุพยานหลายอย่าง
โดยรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงถึงประเด็นเรื่องที่ถูกร้องเรียน
และการสอบปากคำว่าทั้งเก้าร้อยกว่าคนนั้นเป็นเพียงการพูดคุยสักถามเท่านั้น
หากพูดคุยไปแล้วเป็นประโยชน์มีการสอบปากคำในฐานะพยานเพียงหกสิบสามคนเท่านั้น
ที่อยู่ในบันทึกการสืบสวนสอบสวนไม่ได้มีการบังคับละเมิดสิทธิมนุษยชนในการเอาตัวไปสอบปากคำ
ซึ่งวันเวลาที่พาไปสอบปากคำนั้นก็ไม่ได้เป็นช่วงกลางดึกหรือสอบปากคำข้ามวันข้ามคืนแต่อย่างใด
ซึ่งการทำงานมุ่งหวังในผลของคดีการดำเนินคดีในชั้นศาล
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ทำนอกอำนาจหน้าที่เป็นการทำตามกฎหมายเพื่อพิสูจน์ความจริง
รับว่าตัวเองพูดจริงแต่เป็นการพูดเพื่อให้คำมั่นสัญญากับลูกน้องเท่านั้น
ไม่ได้เป็นการตั้งทงในการดำเนินคดีแต่อย่างใด
ประเด็นหลักที่คณะกรรมาธิการกังวลคือประเด็นในเรื่องของการนำตัวชาวบ้านไปสอบปากคำ
และการตรวจดีเอนเอของชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งตำรวจชี้แจงว่าเป็นการเก็บดีเอนเออย่างสมัครใจ
แต่คณะกรรมธิการเห็นว่าไม่มีชาวบ้านคนไหน

ซึ่งการกระทำลักษณะนี้ของตำรวจ
เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
อยากให้ชี้แจงว่าเป็นการสมัครใจ
รูปแบบนี้เป็นรูปแบบใดกันแน่
ขณะที่การตั้งทงของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มตัวคนร้ายนั้น

กรรมาธิการมองว่าการกระทำในลักษณะนี้
ไม่เป็นธรรมกับชาวบ้านในพื้นที่

รวมถึงอยากให้ระมัดระวังในการนำตัวบุคคลไปสอบปากคำและตรวจดีเอ็นเอ
ซึ่งอาจจะทำให้บุคคลอื่นเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องหา

อยากให้ตำรวจระมัดระวังการทำงาน

พร้อมทั้งอยากให้มีการชี้แจง
ถึงบุคคลที่มีการตรวจสอบไปแล้วและไม่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านด้วยความสบายใจ
และลดความแตกแยกในชุมชนอีกด้วย
คุณผู้ชมครับการประชุมคณะกรรมธิการนั้น
ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ

มีความเห็นจะลงพื้นที่ที่บ้านกกอก

ซึ่งจะมีการประสานกับตำรวจภายในสัปดาห์นี้ครับ
ทั้งหมดอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี